ผู้หญิงคนนี้มีลูกสองคนครับอยู่ที่ชัยภูมิ
ถูกสามีรับราชการทหารตบตีนะครับ
แม้ว่าตอนที่เธอตั้งคันก็ไม่เว้น โอ้โหตาแตกนะ
เลือดเลือดเส้นเลือดในตาแตกเลยคือเคยร้องเรียนไปแล้วนะครับ
ร้องเรียนไปนะครับที่หน่วยงานต้นสังกัดของสามีสองครั้ง
เรื่องเงียบ ผู้หญิงคนนี้นะครับโพสต์เฟซบุ๊กเรียกร้องขอความเป็นธรรม
และระบายความอัดอั้นลงในเพจขวัญใจทหารกล้าวีหนึ่ง
บอกว่า อยู่กินกับสามีนะครับรับราชการมาสองปีกว่า
จดทะเบียนสมรสกันจนมีลูกสาวด้วยกันสองคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่เธอตั้งครรภ์ใกล้คลอดลูกคนแรก เวลามีปากเสียงกัน
สามีชอบลงไม้ลงมือเธอเอารูปถ่ายที่ทำให้หน้าของเธอบวม
มีเลือดข้างในตา ครั้งนั้นเธอบอกว่าเธอจากมาว่าเธอไม่ยอมนะ
ที่จะให้สามีเนี่ยเอาทองไปจำนำนะครับเธอไม่ยอม
ติดพนันครับเลยถูกทำร้าย เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นไม่รู้กี่รอบ
แต่ทนเพราะว่าคำว่าครอบครัวครับ เคยร้องเรียนต้นสังกัดไปสองรอบ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเธอบอกเธอทนไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าหลังคลอดลูกคนที่สองได้ไม่ถึงสัปดาห์ทะเลาะกันอีก
สามีจับเธอลากลากลาก นะครับกับบันไดเนี่ยสามรอบดีนะฮะ
โอ้โหไม่ตกเลือดตาย เธอตกลงไปหย่ากันนะครับ
แต่ฝ่ายครอบครัวสามียังขอให้ระบุในข้อตกลงการหย่าว่า
จะไม่เรียกค่าเลี้ยงดูลูก หรือแม้แต่ลูกป่วยเข้าโรงพยาบาล
ก็ไม่เคยถามไทยนะฮะเธอถามว่าคุณยังเป็นพ่ออยู่หรือเปล่า
ล่าสุดนะครับ เธอบอกว่าหลังเธอโพสต์เผยแพร่ออกไปต้นสังกัด
สั่งลงโทษกักขังอดีตสามีเป็นเวลาสามสิบวันและให้ชดใช้หนี้ที่เอาไปด้วย
ผู้สื่อข่าวไปพบกับนางสาวนุสรานะครับผู้ร้องเรียนเธออยู่นะฮะ
เฝ้าลูกคนโตอยู่อายุสองขวบป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ส่วนลูกสาวคนเล็กสองเดือนให้ญาติเลี้ยงอยู่ที่บ้าน
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้อยู่กับสามีอายุยี่สิบห้าปีเป็นทหารยศสิบเอกครับ
อยู่ด้วยกันที่แปดริ้วฉะเชิงเทรา นะครับ
เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นหลังจากเธอคลอดลูกสาวคนที่สองได้เพียง เจ็ดแปด วันฮะ
สามีมาหาว่าเธอไม่ทำงานทะเลาะกันแรงครับ
สามีลากเธอออกมาทำร้ายร่างกายแล้วก็ไปแจ้งความแจ้งต้นสังกัดแล้ว
แต่ทุกอย่างเงียบฮะจนนำมาสู่การหย่าร้างในที่สุดนะครับ
ครอบครัวสามียืนยันนะว่าจะไม่ส่งเสียเลี้ยงดูลูกให้
ลองฟังความทุกข์ของเธอหน่อยครับ
ก่อนที่จะหย่ากันวันนั้นหนูก็โดนทำร้าย
คือผู้ชายเขาก็ลากหนูลงบันไดอยู่สามรอบ
เขาก็บอกว่าถ้าหนูไม่ไปเขาก็จะลากหนูไปหน้าบ้าน
คือแบบคนเพิ่งคลอดลูกอะ
แล้วก็มีทำร้ายมาตลอดทะเลาะกัน
แล้วก็พวกเรื่องเงินเรื่องเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่เขาเล่นในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ค่ะ

บ่อยค่ะตั้งแต่ลูกคนโตแล้วอะค่ะ
อยากมาให้มารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ
ก็คือแบบทั้งเรื่องลูกอะก็คือแบบ

คือหนูก็ยังไม่ทำงานแล้วลูกสองคนเนอะ
ตัวเขาก็ไม่คุยอะ
ขนาดลูกเข้าโรงพยาบาลหนูก็บอกเขานะ
แต่เขาก็บอกเขาไม่คุย